เพชรพิฆาตกกันบุตรหรือเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรี
ใช้เวลา สองนาทีห้าสิบแปดวินาที

หลังจากนั้นโมโหไปลงกับช่วงล่างเลยสิ
เอ้าทำดีแบบนี้โหดแบบนี้เอาไปเลยครับ

แล้วก็เจ้าของสีเสื้อผู้การจีนเนี่ย
มอบให้นักมวยส่วนตัวด้วย หนึ่งหมื่น บาทครับ
เอาละครับ ความมันที่คุณสัมผัสได้

เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เป็นการเจอกันระหว่าง เสืออีสานกับสิงห์ใต้ครับ

ขุนเข่าจากแดนใต้นะครับรายนี้
ก็แหมวันนี้พระสีเสื้อมาใหม่ด้วยนะครับ

จอมอัจฉริยะเมืองย่าโมลูกหลานย่าโมโคราชนะครับ
ตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัยครับ
ถามที่ร้อยเชิงก่อน
เป็นไงไฟล์นี้เตรียมตัวมายังไง

แน่นอนตีได้ยันเช้าว่าอย่างนั้นมั่นอกมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ว่าจะชนะได้

ก็ช่วยเชียร์ด้วยนี่ทำให้ดี

เขาบอกว่าระวังให้ดี

ถ้ากลัวนอนอยู่บ้านไม่ต่อยมวยแล้วเนาะ
เอ้าเขามีเข่าเราแก้ทางเข่ายังไงบ้าง
ก็มีเข่าสู้ครับฝีมือครับทุกอย่าง อ่า
ฝีมือครบเครื่องมีเข่าสู้แน่นอน

ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือล้านเปอร์เซ็นต์หนักหน่อยน้อง

ก็เต็มที่ครับบนเวทีสู้ กันเต็มที่ครับ อ่า
เต็มที่ทั้งคู่นะครับเต็มที่เต็มถังไม่เคยเจอกันนะครับ
ก็มวยเข่าเจอกับมวยฝีมือนะครับ
สุดท้ายคุณว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เอ้าก่อนอื่นติดตาม วี ที อาร์ ครับ ฝ่ายแดง อนาคอนด้าแดนใต้ เข่าฟ้าสั่ง กอด รัด ฟัด แทง เขาคือร้อยเชิง สิงห์มา
วิน ถล่มเวทีสะเทือนกับฝ่ายน้ำเงิน โคตรมวยสมองเพชรหมัดโหดแข้งอันตราย เขาคือ ตีโต้สิทธิ์เฉลิม

ฝ่ายแดงร้อยเชิงจ้อยนาทวีหรือสิงห์มาวินครับ
ชื่อจริงชื่อเอกลักษณ์ชุมทอง
อายุสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดสงขา
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ครั้งชนะ ห้าสิบ
แพ้ ยี่สิบสอง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนปืนกลต่อสุรัตน์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนด้านฝ่ายน้ำเงินครับตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย
ชื่อจริงพัฒนพงศ์สุพรมอิน อายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว ร้อยหก ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ สามสิบสี่ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนขวัญโดมต่อมินบุรีที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

บอกว่าเกิดที่จังหวัดบุรีรำครับแต่แท้จริงแล้วนะครับเกิดที่เลยครับ

สายเลือดดีนะครับรายนี้ก็เป็นลูกของอดีตนักมวยเก่าครับ

คุณพ่อเขาตอนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์อยู่ค่ายมวยชูวัฒนะครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ พันเอกจิรวัตรอินเนียมครับ
ช่วงหลังนี่สดเหลือเกินนะครับตีโต้
ไฟล์แล้วครับชนะมารวดเลย
ขณะที่ร้อยเชิงเอง แม่วันนี้พระสีเสื้อมาใหม่พี่ ชัยครับ
สิงห์มาวิน เออมาอยู่กับสิงห์มาวินนะครับ
อยู่ในการดูแลของเสียหนึ่งเสียวัดแล้วก็เสียป๊อปทุ่งสงครับ
ก็ไม่ได้ซ้อมที่ค่ายมวยของพี่สมรักคำสิงห์แล้ว
มาซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินลาดปลาเค้าซอยสี่สิบเอ็ดนะครับ
เป็น มวยเข่า เลยครับล็อกในนี่เหนียวแน่นนะพี่ชัยนะ รูปร่างช่วงชกครับครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือเลยครับ ไอ คิว ร้อยแปดว่ากันอย่างนั้นนะครับ
หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับมวยคู่นี้
ฟอร์มการชกในช่วงหลังที่สวนทางกันเลยนะครับ
มุมแดงแพ้มาสองไฟล์ติดขณะที่น้ำเงินนี่ชนะมาสี่ไฟล์ติดครับ
เดี๋ยววันนี้ดูครับร้อยเชิงจะปลดล็อกให้ตัวเองแล้วก็ประเดิมสีเสื้อใหม่ได้สวยหรือเปล่าครับ
แต่นักมวยทั้งคู่นี่ชนะขวัญโดมต่อมินบุรีมาทั้งคู่นะครับ อ่า

ชนะตัวเดียวกันมาทั้งคู่เลยนะครับ
มวยสองสไตล์เลยครับ มวยเข่าปะทะมวยสมองครับ

แต่ถ้าเจอมวยสมองเข้าไปเดินไปเดินมาอาจจะหลงเหลี่ยมได้เหมือนกัน

ต้นนี่ออกไปก่อนเห็นตัวก่อนเลยครับ

ตอนนี้มวยเข่าต้องมาไล่ หมดไม่หมดว่ากัน อืมอ่
วัดกันที่พละกำลังนะครับ
ใครยุบใครย่นนี่เป็นเรื่องได้ง่ายครับ
ผมเองไปดูการฟิตซ้อมมาทั้งคู่นะครับ ซ้อมดีครับเต็มที่

คู่เลยครับดูรูปร่างสิพี่ชัยปาดหัวตัวเท่านะครับ

เงินนี่ยืนลอยกว่าคุณเอก ยืนลอยกว่าหน่อย ครับ เล็กน้อยนะอ่า
ไม่เป็นไรครับแค่เล็กน้อยครับ

มี โคตรมวยใต้เลยครับ
มาถอดมงคลให้กับร้อยเชิง
ขณะที่น้ำเงินก็มีวิรัตน้อยสิทธิ์เฉลิมชัยนะครับ
ผู้สืบทอดค่ายเก่าแก่แห่งเมืองย่าโมครับ
มาถอดมงคลให้กับเจ้าตีโต้นะครับ
โอ้โหหวาดเสียวเหลือเกินครับเดินทางมาถึง

ที่มุมแดงเมื่อสักครู่นี้คมยักษ์สิงหมณีนะครับ
น้องชายของฮิปปี้สิงหมณีนี่มาถอดมงคลให้
แต่คู่ที่แล้วสิงหมาวินนี่โดนเจาะยางลงไป
แพ้ทีโอไปในยกที่สองต้องมากู้ชื่อในคู่นี้นะครับ
ร้อยเชิงจ้อยนาธวีหรือว่าสิงห์มาวินนะครับ
ในสีเสื้อใหม่ หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์วันนี้ขนกองเชียร์มาเยอะเลย

มาเอาคืนน้ำเงินนี่ตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย

นี่ลูกชายไอ้เจ้าจิงโจ้แดงเพชรเมืองเลยนะ

เกมการชกไม่เหมือนพ่อนะ ไม่เหมือน

สายตาลีลาเป็นมวยที่ชกยากมาก
แล้ววันนี้ผู้ที่จะต้องเปิดเกมก็คือไอ้เจ้าร้อยเฉอ

ถ้ามานิ่งมารอแล้วก็ไม่สวยแน่แล้วนะ

เพราะมวยตัวนี้เป็นมวยประเภทว่าเข่าในเหนียวแน่น

ดูครับต้องขยับแต่ว่านี่ยังเป็นเพียงแค่ต้นเกม

ไฟล์ที่แล้วนี่มีลูกมาทาลูกพักไง

ที่แล้วโชว์ไว้สวยประเภท
ตื่นตาตื่นใจแฟนมวยเลยครับไฟล์ที่แล้ว

ระดับอาจารย์นะนะพวกชกยาก

ถ้าใจร้อนนี่ซีซัวพานี่เรียบร้อยออกทะเลเลย
นี่นะครับกับยอดมวยไทยรัฐครับ

ให้คะแนนสามคนวรศักดิ์ภักดีคำ
ธนดลอยู่เบิร์ดแล้วก็สินชัยจุลวงศ์

ความสนุกยังไงก็ต้องย้ำไปกับบรรดาพี่น้องแฟนมวยนะ
กับศึกยอดมวยไทยรัฐ

นี่วันที่เก้าครับ
โดยโปรโมเตอร์ขวัญใจของคนมวยครับ

อย่างที่บอกว่าวันทรงชัยอยู่ที่ไหนแฟนมันก็ตามไปที่นั่นนะ

แต่ทวนกกรรมนาศกับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีเดิมพันสองล้าน
ปืนกลต่อสุรัตน์กับประจันบานสจวิชิตของจริงนะ
แล้วก็มีกล้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีกับไข่วันเล็กต่อหลักสอง
มาตามมาที่เดิมพันอีกสองล้านอีกคู่หนึ่งครับ
นี่นะต้องไปดูครับวันที่เก้าพบกันที่ราชดำเนินนะครับ แม่ลูกถีบหน้าของเกง

ท่านผู้ชมครับรายการร้องได้ให้ล้านนะครับปรับเวลาออกอากาศใหม่เป็นทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้าถึงสิบหก นาฬิกา เริ่มตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับคอบอลห้ามพลาดครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด เอ ไอ เอส Futsal Thailand League สองพันสิบหก เสาร์ที่ สี่ มิถุนายนคือวัน
สโมสรบางกอกซิตี้เจอกับสโมสรนนนนทบุรีเวลาสี่ โอ้มวยคู่เอกเราวันนี้ครับแฟนมวยนี่เฮฮาเลย ฝ่ายร้อยเชิงนี่ขยับเข้าหาโดนตีโต้นี่เกี่ยวขาได้เตะตัดล่าง
วันที่๙พบกันที่อุราชดำเนยนะครับ

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

คู่นี้น่าจะนำความสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจมาฝากแฟนมวยหน้าจอตู้อีกแล้วนะครับ
ในเวทีนี่ก็แน่นเลยแล้วก็แบ่งกองเชียร์แบ่งเป็นสอง ฝั่ง คุณ อนุมัติแต่มันสนุก
ทุกคู่ นี่คือไทยรัฐทีวีโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ ทุกคู่ทุก
ไม่เฉพาะคู่นี้นะสนุกมาทุกเสาด้วยแล้วก็พลิกมาตลอดทุกเสาด้วยนะครับ
แบโบโบไม่มีนะครับล้มอีกแล้ว
หมอนี่ฝีมือจัดจ้านมาก
จิกอาวุธนี่เหลือร้ายเหลือรับประทาน ไอ คิว ร้อยแปดสิบเลย

โดยเฉพาะขาซ้ายมันคอยยึกคอยขยับอยู่ด้วยเห็นไหมเนี่ย

สายตาดีนี่ลูกชายไอ้เจ้า
จิงโจ้แดงเพชรเมืองเลย
มันเหลือกินเหลือใช้เป็นส่วนเกินเลยนะน้ำ

ถ้ายืนจ้องแบบนี้น้ำเงินชอบอะ

เป็นมวยที่เตะสูงได้ดี

ประเภทยกเท้าปาดหน้านี่ทำได้ดีเลยนะตีโต้

เด็กเมืองเลยแต่ไปซ่อมอยู่โคราช
สุดยอดโอ้โหดูครับไม่รู้จะออกอาวุธอะไรป้องกันยาก
มันไม่รู้จะออกอะไรแน่มันออกยุ่งยากไปหมดเลย
สายตาดีด้วย จุกจิกจุกจิกไปเรื่อยแล้วครับ
ดู กาดมวยขวาทั้งคู่
ยังเดินไม่จริงนะครับไอ้เจ้าร้อยเชิง
แม่เป็นมวยที่ยกเท้าสูงได้ดีถ้าเล่นตะก้อนี่ปาดหน้าเน็ตดีเลยนะเนี่ย
น้ำเงินตีโต้ นี่ยกสองนะครับ
ไอคิวนี่ต้องอยู่ที่น้ำเงินลงทุนนี่ต้องแดงเลย
ลงทุนแล้วจะคุ้มหรือเปล่าต้องเดินให้ติดนะ
ไม่ใช่มันจะได้ทุนคืนไหมล่ะ เออ

แข้งโอ้โหซ้ายเตะสูงเลยนะ
มันน่ากลัวจริงซ้ายขวานี่มาได้เลย

มันไม่ได้วาดขึ้นไปนะมันตวัดขึ้นไปเนี่ยมันป้องกัน ยาก ทำ

ลูกยันลูกค้ำมาช่วยล็อกล็อกตีไม่ได้
นิ่งไม่ได้รอไม่ได้นะครับไอ้เจ้าร้อยเชิง
มาเป็นมวยซ้ายและแข้งซ้ายเตะติดครับไอ้เจ้าตีโต้
มันซ้ายเดี๋ยวขวาประสาทเสียเหมือนกันครับคู่ต่อสู้
เป็นมวยสองกาดด้วยน้ำเงิน

ไม่ให้เข้าใกล้เลยนะมวยแบบนี้เป็นมวยที่ไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าใกล้อยู่แล้ว
คืนยังไงนี่ใกล้ยังก้านคอได้
ลูกหนักนี่ร้อยเชิงเลยพอกดในโอ้โห
อ้าวดึงเหลี่ยมทำถ้าจะลงโดน
เข็นไอ้เจ้าตีโต้ลงไปอีก
ถือว่าทำได้สวยทั้งคู่เลยนะลูกนี้
ในช่วงปลายยกที่สองแข้งขวาเตะโต้ด้วยซ้ายครับตีโต้
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้ายังรออยู่
เจอซ้ายเต็มครับลำตัว
ออกแล้วเนียนตาด้วยดิเกงสีน้ำเงิน
แดงนี่ในพอเกาะในปุ๊บแฟนมวยบล็อกบอก

สนุกเลยครับหมดยกที่

เข้า ก้านคอ

ดีนะย้อยเชิงยกแขนขึ้นมากันได้ครับ

กำลังเข้าได้เข้าเข็มแล้วมวยคู่นี้ครับ
ช่วงต้นๆก็ใส่กันเลยนะครับมวยคู่นี้เอาตามต่อยกที่สามครับ
คงจะต้องใช้ในเข้ามาช่วยนะครับสำหรับร้อยเชิงสิงห์มาวินแดง
น้ำเงินนั้นตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัยไฟล์ที่แล้วชกยังไง
ตีนซ้ายตีนขวาเตะแล้วเนียนเผลอนี่ขึ้นก้านคอเลยเล่นของสูงเนี่ย
เกรงใจใครเลย ภายในเวทีนี่ตื่นเต้นมากโอ้โหบรรดา ทีมขาใหญ่ๆนี่มาต่อสู้กันอยู่ในเวทีนะคึกคักคึกคืนเคงนะกับมวยคู่นี้นะครับ มากัน
เอาหาเหลี่ยมตัวเองขาอ่อนอัพมายังเอาลงไปอีกได้นะ มันเหลี่ยมจัดเหลือเกินไอ้เจ้าตีโต้
ข้างล่างเหลี่ยมจัดแบบนี้เพื่อนไม่ครบเลยนะเนี่ยโอ้แหลมมาเลย
ดักแทงลูกนี้เต็มเต็มลำตัว

ตีได้หรือเปล่าครับร้อยเชิง
ตียากอะดิมันแต่งตัวอยู่ไล่แขนอยู่
นี่พยายามจะปักล็อก

ตีไม่ได้ดิจุกจิกจริงๆชกไปแล้ว
กินพาราเป็นกรรมแล้วครับแบบนี้

ต่อยซ้ายมันไม่แลกไม่อะไรด้วยเลย

นิ่งไม่ได้รอไม่ได้ครับ

หาเหลี่ยมไปเรื่อยครับเหลี่ยมตัวนยกให้ตีโต้ไป

บิดไปบิดมาอาวุธจุกจิกอะ
แต่แฟนมวยบอกถ้าเหลี่ยมมากตั้งรับอย่างเดียวเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ

ต้องเดินต้องเดินร้อยเชิงต้องเดิน
ต้องเดินต่อครับมาเฉยไม่ได้ครับ

กันเหลี่ยมกันเหลี่ยมตีเข่า

ถ้าตีได้เสียงเชียร์นี่ดังเลยนะแดง
สถานการณ์ไม่ไปไหนก็ยังเกาะติดกันอยู่

ดักแทงมาพลิกอยู่นิดเดียวเห็นไหม

ก็ไม่ได้ถอยทำด้วยนะแล้วโต้ด้วย

เหลี่ยมนิดเดียวเลย

เอาเอาลงตัวเองลงบ้างตัวเองลงบ้างอ้าว
พอล้มลงไปนี่เสียงเชียร์นี่ดังเลยครับ

หมดอย่าหมดนะ อย่าหมดนะ เจอ

หรือเปล่าหยุดหรือเปล่า

มาแล้วเริ่มตีร้อยเชิง
กันเหลี่ยมกันเหลี่ยมตีไม่ได้

ตอนนี้ร้อยเชิงในอย่างเดียวข้างนอกนี่ไม่
ได้เพราะอาวุธหลากหลายเหลือเกิน
จิ้มสวยครับลูกนี้ร้อยเชิง

หมอนี่เอาไว้ฟัดคู่ต่อสู้ล้มอย่างเดียวนะ

ยกนี่ภาพช้ายกที่สาม

สิบเลย อ่า หาตัวจับยากนะครับตีโต้ ดักเตะ

ลายครั้ง สร้างความอึดอัด
มุมแดงต้องเดิน

ไปยืนหายใจทิ้งขว้างนี่เรียบร้อยหมดเลยครับ

เดี๋ยวดูนะครับว่าทางร้อยเชิงนั้นจะเปิดเกมยังไง
แม่พอจะเด้งตีได้นี่โดนหักล้มโดนเกี่ยวล้มอาวุธจุกจิกเลย
น้ำเงิน ตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย
ถ้าถอยไม่เยอะจะน่ารักกว่านี้เยอะเลยนะพี่ป่า

จุกจิกมากเลย
เดินตั้งเดี๋ยวเดี๋ยวมีลมอีกเดี๋ยวมีลมนี่ถ้าเป็นเล่นไพ่

เจอขวานี่เจอขวานี่
ได้ลูก เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว ต้องออกแบบนี้นะครับร้อยเชิงแหลมเลย

โอ้โห มันเก่งจริงๆเป็นพิเศษครับลูกแบบนี้ของไอ้เจ้าตีโต้
เฉยไม่ได้ครับต้องเปิดเกมดักแทง
สายตาดูแข้งขวาเตะแข้งขวาเตะติด
ขยับเดินทีมงานสั่งเดินอย่างเดียว

พลิกเหลี่ยมเอาลงไปลงไปบ้างหรือเปล่า

นี่สินี่สิอ้าวอย่างนี้ว่ายัง
อะไรเกิดขึ้น มีอะไรไหมไม่มีอะไรป้าว่าต่อ

ตีโต้ดิ โอ้เหลี่ยมมันโอ้โหเจอศอกเจอหมัดเอาวงใน จับไม่ติด
ไล่แขนไล่แขนตีไม่ได้เรื่องเหลี่ยมพลิกไม่ลงอ่า
ขยับเดินเปิดเกมเตะหมัด มันรอ นี่มันปลาไหลใส่สเก็ตของแท้เลยนะเนี่ย
ตีโต้เอาล้มอีกแล้ว หัวทิ่มบ่อหัวทิ่มบ่อ
อีกหนึ่งนาทีครึ่ง ยังจับไม่ติดนะครับตอนนี้ ล็อกใต้ปีก
ไม่ให้ร้อยเชิงตีได้เลยนะครับ ยังต้องลุ้นต่อครับคุณผู้ชม
แข้งขวาติดบัง ดักแทงหมัดขวาเต็มไปข้างอ้า
เดี๋ยวเหลี่ยมกันกัน อ่ามันยังตอนนี้ยังวุ่นวายนะ
ร้อยเชิงต้องเปิดเกมดักแทง ดึงเหลี่ยมลงไปอีกแล้วขาอ่อน แข้งขาอ่อนไปหน่อย
ร้อยเชิงวันนี้ น้ำมะพร้าวมากหรือเปล่า
ขาอ่อนไปนิดนึงร้อยเชิงยังเดินต่อเอาหา

ราคาบรรดาพี่น้องแฟนมวยก็รอเชียร์อยู่นะ

แต่มันยังแก้ไม่ตกในลูกนี้ไง

โดนหักล้มหักกิ้งหักหงายเรื่อยเลย

เดินแล้วมันผิดจังหวะไปหมดเลยเนี่ยดู
เก็บอาการหรือเปล่า

ครับมวยคู่เอกเราผ่านไปรับสี่ยก
โอ้โหนี่ทางร้อยเชิงนี่หัวแข้งขวาสูง
ตีโต้นี่เสียบเข่าเขาเต็มพุงเลย
โอ้โหนี่ต่อยหมัดครับร้อยเชิง ตีโต้หัวแข้งซ้าย
โอ้โหต่อยคืนครับร้อยเชิง ชกกับมวยนี่ร้อยเชิงก็ปวดหัว
ทำอะไรไม่ได้เข้าไปปุ๊บจะปั้มจะเกี่ยวคอได้ก็โดนหักล้มครับ

ใช่ ต้องอาศัยพาราเข้าช่วย แล้วตอนนี้ เอา
เดี๋ยวดูครับยกสุดท้ายทีมงานร้อยเชิงจะแก้เกมยังไงนะครับ
แต่พูดได้คำเดียวว่าแม่ ต้องทำอะไรให้เจ็ดแปดอย่างเลยครับ
ไม่งั้นไล่ไม่ทันแน่นอนติดตามยกสุดท้ายครับ
ร้อยเชิงไม่พอเพิ่มไปอีกพันเชิงเลยพี่ ป่า นี่
มียาไปหนึ่งแสนละ ร้อยเชิงนะมอบไปเลยฉีดยาหนึ่งแสนเลย หนึ่งแสนเลย
แต่ว่ามันมันลงมาโอ้โหไอ้ลูกนี้มันเก่งเหลือเกินนะ
เจ้าตีโต้เจอแข้ง ขวา ไม่เหมือนคุณพ่อเลยนะ
เจอแข้งขวา พยายามจะลงเอว
ลงไม่ได้เอาลงต่างฝ่ายต่างรัดเอาลงไปบ้าง
ร้อยเชิง นี่ นี่ นี่สำคัญพอลงเอว ได้อัดฉีดแสนหนึ่งเนี่ย กำลังมา เลยอะ

ขวาตีขวาตีซ้ายยัดเอายังไงตีโต้ แดงชนะวันนี้อัดฉีดหนึ่งแสน
แต่ลูกหักไม่ได้นะ เอาตึงมาหัก ถ้ากลับกันลงมาเสียงเชียร์ดังกว่านี้อีก
เดินต่อ มาดู มาดูดู พยายามจะลงเอวลงไม่ได้
เสียงเฮยังรออยู่ยังรออยู่ยังรอเชียร์แข้งขวา เกี่ยวล่าง ก่อนลง ไป โดนตัดล่างเข้าไปลูกนี้
ลงเอวก็ลง ลงล่างตลอดนะร้อยเชิง วันนี้ถนัดถนัดล่างจริงๆ
เอาไปอีกแล้วลงอีกแล้ว เหลือสองนาทีเดินต่อครับ
กินไป โอ้โหมันต่อยกับใครแล้วมันทำเข้าประสาทเสียหมดนะ
เจ้าตีโต้ตัวนี้ สองไฟติดติดแล้วศึกยอดมวยไทยรัฐเนี่ยดู แล้วมัน
ดักทงดักแทง ต่อยสวน

พยายามจะเททิ้งอย่างเดียวเลย
รับกินมวยเข่าโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย

โหชกว่ากวดหัวพี่บ้าน

จะมีเสน่ห์กว่านี้ถ้าไม่ถอยเยอะนะ
ถ้ายืนเฉยแล้วบังแล้วโต้บังแล้วโต้แล้ว
ออกนี่น่ารักกว่านี้อีกเยอะเลย

นี่สไตล์ของมันอย่างนี้อยู่แล้วไอ้เจ้าตีโต้
ที่มีต่อยท้องหยุดเลยไอ้เจ้าร้อยเชิง

เสียหายลำบากครับประสาทเสียไปเลย
ชายามิชัยบอกกระทงหลงทางไปเลยนะ
ดูครับ ปีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกม
นี่ครับตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย
เดี๋ยวดูนะครับว่าไฟล์ต่อไปนั้นคุณทรงชัยรัตนสุบัน

โดนเข้าไปสามตีนนี่หยุดเลย
ร้อยเชิงสิงหมาวินเป็นร้อยเชิงมาเพชรเลย

มาดีทั้งสองตัวนะถ้าพูดจริงนะแต่ไปโดนของหนัก
คู่ที่แล้วก็ไปโดนของหนักเข้าไป
ไฟล์นี้ก็มาโดนลูกจุกจิกเข้าไปอีก

ดีโต้ดีโต้ดีโต้
เขาเรียกว่ายั่วยวนกวนใจ

มันหาตัวมากินยากจริงนะถ้าต่อยแบบนี้

และที่สำคัญที่สุดเขาเตรียมตัวมาดีด้วยนะ

ยังมีคู่เยอะไม่ต้องห่วงในสายงานวันทรงชัยนะครับ

ต่อยแบบนี้เดี๋ยวคุณทงชัยต้องหาตัวมาประกบให้จนได้

คู่เยอะ คู่เยอะถ้าชนะแบบนี้เดี๋ยวมีเลย

ครับขอบคุณแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับกรรมการ

ชนะคะแนนร้อยเชิงสิงห์มาวินไปแบบมดจอม
ม้วนเดียวจบเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ